ช่วยกันตามหาคุณตาคนหนึ่งหน่อยนะ
ชื่อคุณตายินอายุแปดสิบปีนะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
พื้นที่คดีของน้องชมพู่นั่นแหละนะครับ

ลุงเขยน้องชมพู่ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่
เรื่องพรากเด็กไปจากบีดามารดาทอดทิ้งเด็กไว้จนเด็กเสียชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ
ไปกับเหล่ายูทูบเบอร์ก็ไปช่วยกันตามหาด้วย

คุณตายินเนี่ยชื่อจริงคือนายมณียินวิเศษศรีอายุแปดสิบ
หายเข้าไปในป่าอุทยานแห่งชาติภูผายนตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แต่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ยที่เขากว้างใหญ่ภายศาล

จุดที่ตายินหายไปเนี่ยเขาเรียกว่าป่าภูเป๊ะ

เจอแต่รถจักรยานยนต์เนี่ยที่อยู่ที่ด้านนอกแล้วก็มีสัมภาระ
อยู่ที่ตะกร้าหน้ารถนะฮะนิติผู้สื่อข่าวของเราก็ติดตามภารกิจของเจ้า

หาเนี่ยทุกวัน แบ่งเป็นสองชุด ชุดหนึ่งก็ไปกับญาตินะเจ้าหน้าที่ก็
ไปด้วยกันอีกชุดหนึ่งชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ก็ไป
อีกวันนี้มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนมีต่อชดมี
กู้ภัยหมื่นหิน มีกู้ภัยจากมูลนิธิคุณวิโรกุศลสงเคราะห์เอง
เต็กตึงมีกู้ภัยพิทักษ์สกลนครมีชาวบ้านด้วยนะครับปรากฏ
ว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คือตอนที่กู้ภัยเขาเขาหากันไปนะ
เดินไปเนี่ยไปเจอรองเท้าแตะอยู่นะแต่ไม่ใช่ของตายินนะฮะน่าจะ
เป็นของคนอื่น ไปจุดหนึ่งที่เขาไปหยุดพักนัดเจอกันที่ลำห้วย
กำลังพักอยู่ระหว่างทาง กองอำนวยการที่อยู่ด้านล่าง วิทยุขึ้นมา
บอกหลานชายของตายินหลานชายชื่อพานุวัฒน์ อายุยี่สิบแปด บอกว่าผมจะ
ขอหยุดภารกิจค้นหากันแล้วนะ หลานชายถามเอาทำไมครับ กองอำนวยการ
บอกว่าเนี่ยผมถูกนายชัยพลเนี่ยนะที่เขารู้จักกันในชื่อลุงพล
เนี่ยไลฟ์ไลฟ์สดด่าทอการทำงานของกู้ภัยที่มาหาหาว่ามาสร้าง
ภาพมาทำงานไม่เป็นระบบ ทำให้เสียกำลังใจด้วยเกิดความเสียหาย
กับทีมกู้ภัยทีมค้นหาด้วย หลานชายของตายิน รีบแจ้งกลับไปทัน
ทีนะฮะบอกว่าช่วยบอกให้นายชัยพลเนี่ยกลับออกไปเถอะนี่เป็น
เรื่องความเป็นความตายของคุณตาของเขาของครอบครัวของเขาไม่
พูดของนายชัยพลนี่เดี๋ยวฟังนะฮะ
ผมบอกว่าให้ ผมบอกว่าให้ลุงพลกลับบ้านไปเลยครับ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมา
สร้างกระแสหรือว่าหาคอนเทนต์ครับ มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องตายของครอบครัวผมครับ
แจ้งกองอำนวยการให้กองอำนวยการ
บอกลุงพลว่าให้ลุงพลกลับไปเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของ
ครอบครัวผมครับไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาหาคอนเทนต์หรือว่า
จะมาถ่ายคลิปอะไร และเขาระมัดระวังคำพูดไว้ด้วยนะครับ
พี่ๆกู้ภัยอย่าเพิ่ง ทิ้งผมไปไหน พี่ๆมาหลายวัน เป็น
ประโยชน์กับการค้นหาของผมมาก พี่พี่ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของ
เหมือนกับว่าเขาก็มีอีกชุดหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
เข้าไปอีกทางหนึ่งอะไรประมาณอย่างเนี้ยแต่ความจริงเจ้าหน้าที่
บอกเขาไปกันแค่สองชุดสองทาง คือก็มีคนไปดูว่าเอ๊ะประเด็นที่เกิด
ขึ้นเนี่ยที่เหมือนกับนายชัยพลไปมีปัญหากับทีมกู้ภัยชุด
ปฏิบัติการค้นหาคุณตายินเนี่ย มันสืบเนื่องมาจากเมื่อวาน
นี้หรือเปล่าเมื่อวานนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ แม่ของน้องชมพู่
นะฮะนางสาวิตรีวงศรีชาที่เพิ่งถูกรางวัลที่สองลอตเตอรี่เนี่ยนะ
นำน้ำเปล่าห้าสิบแพ็คไปช่วยเหลือชาวบ้าน

เพราะถือว่าเป็นชาวบ้านในระแวกเดียวกันหมดนะฮะ
ก็มีการพูดคุยกันนะครับก็เลยไม่รู้ว่า
พอนายชัยพลเห็นภาพตรงนี้แล้วจะพอใจหรือไม่พอใจอย่างไร
อันนี้ที่เขาว่ากันมานะ สายวันนี้ครับ
พูดถึงการทำงานของชุดกู้ภัยที่มาค้นหาคุณตายิน
บอกเป็นการสร้างภาพไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ทำงานไม่เป็นระบบอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวท่านลองฟังดูตรงนี้ เป็นคำพูดบางประโยคนะครับ ของผู้หญิงท่านนั้นนะครับ พูดจานะครับ ผมไม่รู้ว่าจะโชว์ power อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าคุณเป็นกองอำนวยการจริงๆ คุณโชว์ขึ้นมาเลยว่าคุณมีหน้าที่ทำอะไร คุณมามีหน้าที่คอยสนับ
ทีมงานที่เขาไปช่วยหาตามณียิน คุณก็บอกมาทำป้ายชี้บ่งชี้ชัดให้มันชัดเจน
ว่าใครมีหน้าที่ทำอะไร เราจะได้สื่อสารกันถูก
เราเป็นคนไทยครับฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
ความต้องการอันดับแรกเลยเราต้องการเจอคุณตานะครับ
ไม่ได้ต้องการมาสร้างภาพอะไรให้ใครมาพูดกระแนะกระแหนนะครับ
แต่ว่าหลานชายคุณตายิน เขาบอก เขาไปกับกู้ภัย ไปกับเจ้า หน้าที่ ชุดอื่นไม่เกี่ยว คำ พูดบางประโยคของท่านนั้นนะครับ
นี่ฮะสุดท้ายทีมกู้ภัยทีมเจ้าหน้าที่เขาก็เดินหากันต่อ
คือวันนี้หาไปอีกห้าชั่วโมงกว่าเดินกันไปเนี่ยเข้าไปในป่าเนี่ยหกกิโลเมตรได้
ยังไม่เจอคุณตายินนะครับวันนี้ต้องยุติไว้ก่อนนะฮะ
คือพอกลับมาข้างล่างเนี่ยที่กองอำนวยการเนี่ยหัวหน้าชุดกู้ภัยเนี่ย
ทางนายชัยพลกับบรรดายูทูบเบอร์เขาก็มารออยู่ เหมือนกับมารอปรับความเข้าใจกันอะไรกันนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ต่อชดสารวัตรกำนันมาร่วมรับฟังด้วย
นายชัยพลเขาก็มากับภรรยาเขาก็คือป้าแตนนะฮะ
คือชาวบ้านที่ไปดูเนี่ยบอกว่าเคยเห็นนายชัยพลเขาก็ ขอโทษ เรื่องที่เกิดขึ้นนะ
แต่ก็เหมือนกับ พูดประมาณว่าทางกู้ภัยเองก็เหมือนกับ
ก็ไปหยอกล้อไปพูดคุยอะไรกับคุณแม่น้องชมพู่
ทางกู้ภัยก็บอกแล้วมันเกี่ยวอะไรก็คนรู้จักกัน
เขาก็พูดคุยกันรู้จักสนิทสนมกันอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงการค้นหาคุณตายินอะ
ซึ่งหลานชายคุณตายินเขาบอกว่า เขาเป็นความเป็นความตายของครอบครัวเขา
เขาไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาไปกับกู้ภัยไปกับต่อชด.
คือทีมข่าวก็คุยกับหลานของตายินนะคะคือหลานเนี่ยบอกว่าก็ได้ยินลุงพลต่อว่ากู้ภัยที่มาค้นหา
ได้ยินวิทยุแล้วโมโหไงโมโหลุงพลแต่เขาก็มองว่าอะไม่เป็นไรไม่อยากเก็บมาคิด
เพราะเป้าหมายของเขาก็คือตามหาตายินครับก็เข้าใจว่าลุงพลคงอยากจะมีคอนเทนต์ในยูทูปอะไรแบบเนี้ย
แต่เขาก็มองว่าลุงพลไม่ควรพูดแบบนี้แต่ก็ดีใจแหละที่ลุงพลมาช่วยอะนะก็เอาเข้ากล่องเอาอะไรมาให้
แม่ของน้องชมพู่ก็มาช่วยแต่หลานชายของตายินนะคะเขาบอกว่าแต่จะดีมากเลย
ถ้าลุงพลและยูทูบเบอร์ตั้งใจมาช่วยค้นหาจริงถ้าวิธีการมันไม่ตรงกับเจ้าหน้าที่ไม่ตรงกับกู้ภัย
ก็อย่ามากดดันกู้ภัยเขาถ้ามาช่วยก็คือมาช่วย
ทีนี้ค่ะลุงพลก็ปรับความเข้าใจกับกู้ภัยก็บอกว่าตอนที่ต่อว่ากู้ภัยเนี่ย
เพราะเห็นว่าไปหยอกล้อกับแม่น้องชมพู่ก็เลยไม่พอใจแต่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ถ้าลุงพลจะมาสร้างรายได้อืมกับการทำยูทูปครับ
การหายตัวไปของตายินและการค้นหาตายินเนี่ย
หลานตายินเขาก็มองว่าก็ถ้ามีรายได้ก็ยินดีด้วย
แต่ก็ควรจะทำสิ่งที่มันถูกต้อง ครับ
คือจริงผมไม่ได้ คือผมไม่ได้เอามาใส่ใจอะไรมากหรอกพี่
เพราะว่าคือตัวเขาก็คือเขาก็อาจจะอาจจะต้องการคอนเทนต์
หรือว่าอาจจะต้องการยอดวิวอะไรของเขาอะครับ
ส่วนผมมีหน้าที่ตอนนี้ผมมีหน้าที่ตั้งใจหาคุณปู่ผม
ก็ประชุมกันทุกวันคุยกันทุกวันแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขากลับไปแล้ว
เพราะว่าเขามาพอเขาได้คอนเทนต์เขาได้คนดูเขาถึงเวลาเขาก็กลับ
ผมก็ยินดีด้วยนะฮะถ้าเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันถูกต้อง
นะฮะว่าการที่เขาจะมาทำทำรายได้จากจากการศูนย์หายของของคนคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ถ้ามันได้จริงผมก็ยินดีกับเขานะฮะอย่างน้อยก็เป็นบุญกับคุณปู่ผม
ว่าการหายตัวของแกเนี่ยมันทำให้คนสามารถสร้างรายได้ได้
โอ้โหเนี่ยค่ะ ทีนี้ค่ะก็เนี่ยแหละ เขาก็บอกว่ามาช่วยอะดีครับ
แต่อย่ามามีปัญหาอะไรกับทีมที่เขาเป็นกู้ภัยที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะ
แต่มุมที่มาช่วยก็เข้าใจว่ามันก็ดีอะคนมาช่วยอะ
แล้วแม่ของน้องชมพู่เนี่ยค่ะที่คุณภาคภูมิบอกว่าก็มาช่วยเหมือนกัน
คือด้วยความที่ถูกลอตเตอรี่ด้วยไงที่เมื่อวานเล่าไป
รางวัลที่สองสองแสนเนอะ ก็เอาข้าวเหนียวหมูทอดเครื่องดื่ม ใช่ครับ
ชูกำลังน้ำดื่มมาให้กู้ภัยนะคะ ใช่ เป็นหน่วยเสบียง
ก็ให้กำลังใจด้วยอะไรด้วยนี่ค่ะ คือตอนนั้นก็เคยมีข่าวที่ว่ามีคุณป้าคนหนึ่งหลงป่าเข้าไปใช่ไหม
วันนั้นหากันสักคืนนึง โอ้แต่นี่คุณตายินนี่เจ็ดวันแล้ว ก็เจอ
ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะคุณผู้ชมตามเรื่องนี้